กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นคือวันนั้นคือวันแต่งงาน
ไม่ได้จัดงานแต่งงานอะไรมากมายครับ
แต่ว่าก็แค่ให้ให้คุณพ่อคุณแม่เจอกันทำบุญกันแค่นั้นครับ

ก็ก็มันคือปกติธรรมดาครับพี่
ซึ่งเราก็แน่นอนว่าผมเคยพูดอยู่แล้วว่า
ถ้ามีจะมีครอบครัวเนี่ยแน่นอนว่าก็คือ

ซึ่งปีนี้ผมก็สามสิบห้าแล้วนะครับผมแล้วก็ทำบุญป
จัดพิธีเล็กๆ ประมาณหกโมงเช้าถึงประมาณเที่ยงนะครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยผมพูดเลยนะผมก็ไปถ่ายละครต่อ นะครับก็คือ อืม

เลยครับ แค่จริงๆแล้ว เนี่ยนี่เป็นความคิดของ เราคนเดียว ทำไมเลือกถึงเป็นพิธี ทางศาสนา

แต่แน่นอนว่าก็ต้องให้เกียรติคุณพ่อคุณแม่เขาด้วย
เราเลยจัดพิธีเล็กๆวิธีอบอุ่นแค่นั้นพอครับ
ทำไมถึงเลือกเป็นพิธีทางศาสนาอะไร
ก็ผมเกิดศาสนาพุทธ ผมก็ต้องทำศาสนาพุทธ

ได้มีโอกาสได้ได้ได้เจอพระสังฆราชด้วย

ครับผม มันไม่ได้ฟ้าแลบ มองฟ้าแลบ
นะพี่ ผมก็ใช้ชีวิตปกติ
ก็คือผมวางแผนเรียบร้อยแล้วว่าผมจะเป็นยังไง

ทำไมไม่ทำไมถึงไม่มีข่าวออกมาเลย
คือแน่นอนว่าเรา เราอยากจะลองศึกษาดูกันไป
ลองศึกษาดูกันไปว่าไลฟ์สไตล์ผมเป็นอย่างนี้
เขาจะรับได้ไหมเขาจะเขาจะรับในสิ่งที่ผมเป็นได้ไหม
นะครับผมก็ปรึกษาไปแบบเงียบๆครับไม่ต้องเอิกเกริกอะไรมาก

จัดเลยครับผม รู้จักกันได้ยังไงคะพี่

ใช่ครับ ก็คือก็คือก็คือเราศึกษาดูกันดูดูไป
เรื่อยๆ คือ คือ เขารับ ได้ ว่า เราให้สถานะเขา ว่าอะไรอะครับ ผม ให้ สถานะกับน้องเบลว่า อะไรนะ ครับ
ก็คือคนพิเศษคนหนึ่งนะครับผมที่เข้ามาคุยกัน
แล้วอย่างเวลาไปไหนมาไหนอะคะก็ไปตามปกติ
กติเลยครับพี่ ไปสยามไปเดินตลาดไปนู่นไปนี่
ผมก็ใช้ชีวิตปกติกับผม ผมไลฟ์สไตล์ผม
มันไม่ต้องปิดไม่ต้องเปิดอะไรอยู่แล้วครับผม
ในชีวิตตัวผมนะผมก็เป็นคนธรรมดาชิว
ทำเหมือนคนธรรมดาทั่วไปทำ

ก็คุณพ่อคุณแม่ก็รู้นะครับผม
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ปิดกั้นอะไรครับ
อะไรที่ตัดสินใจเรียกเขาเป็นคนพิเศษเพราะว่า
อย่างแรกเลยก็คือเขาเนี่ยนะครับผม
ไปหาสู่คุณพ่อคุณแม่ของเรา เราก็ไปหาสู่คุณแม่ของเขา

ความผูกพันมันก็เริ่มความผูกพันมันก็ทำให้เกิดความรักขึ้นมานะครับผม
ในเมื่อมันถึงความรักที่มันถึงจุดหนึ่งแล้ว
มันพร้อมแล้ว ก็มีได้ก็มีก็มีน้องได้เลยครับผม
เพราะว่าเราก็อายุสามสิบห้าแล้ว ถ้ามีสี่สิบมันคงไม่ไหวแล้ว
วิ่งตามลูกไม่ทันแล้วนะครับผม

คือผมบอกแล้วว่า ลองไปดูเทปต่างๆนานาก็ได้

แล้วก็จะมีข่าวกับสาวๆคนอื่นไปด้วย

นะครับผม ตอนนี้ก็คือเรื่อง

เราก็ต้องมีครอบครัวแล้ว

คุณโสด ก็ผมไม่จำเป็นต้องป่าป่า ประกาศใครให้คนอื่นรู้ว่า ผมมีแฟนนะ ผมมีนู่นมีนั่นนะ ครับพี่ เหมือนเป็นเมียเลยอีก ไอ้เหมือนเป็นเมีย แสดงว่าถ้าสาแสด

ก็คบซ้อนก็เหมือนเหมือนว่าเราก็ คุย คนนั้น อะ พี่ขออนุญาตถามเลยน้องตา ตาไม่มีข่าว ตาล

คือเราก็มี เฟซบุ๊กกัน

เขาพิมพ์อะไรผมก็พิมพ์ ไป ไม่

มันก็เกิดมีเรื่องมีราวขึ้นนะครับผม

เขา ช็อกกับ สิ่ง ที่เราเซอร์ไพรส์ไป สิ่งเขาโพสต์อะค่ะ

เพราะว่าแท็กก็บอกว่าเออไม่ได้มีแฟนอะไรอย่างเงี้ย อือฮึก็ ก็เขาช็อกก็คือผมก็ไม่รู้ว่าเขาช็อกอะไร เขามี

โอ้โห ผมเลย ตัวผม เลยครับ แล้วเห็นแล้วผมเห็นแล้วก็ผมก็ผมบอกเลยว่า เราให้ความ หวังเขาหรือเปล่าสิ แต่เราเห็นแล้วใช่ไหมครับพี่แท็ก
ผมก็ไลน์ไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ก็คือเม้นตามปกติเขาแล้วผมก็ไปเม้นแค่นั้นเองครับ

ก็ไปสิก็ไปสิก็ คือคำสั้นๆแค่นั้นเอง คือ

ผมจะมีเงินค่าใครแล้วพี่

คบซ้อน แต่ก็รู้จักกันตาม ไม่ได้คบซ้อนใช่ คือเอาจริงเรากลัวไหมคะว่า วันนี้เราบอกว่า

แล้วเราก็แค่อยากรู้คำตอบ
เราก็ถามว่าอันนี้มันเกิดอะไรขึ้นระบายอะไรหรือเปล่า

ปกติพวกผมก็เป็นแซวเขาอยู่แล้วครับ

แต่เราก็ ไม่มีอะไรมากครับ

ก็คือเราก็ให้ความมั่นใจของเขาในระดับหนึ่งนะครับ
แล้วเขาก็คงเข้าใจในสไตล์ผมด้วย

กับข่าวที่ผ่านมาของเรา คือไอ

แล้วถามว่าถอดเสื้อเลือดไหมพี่ครับ

แต่ว่ามันจะจำศีลอยู่หรือเปล่า อะไรนะครับพี่ตอนนี้ผมก็ต้องจำสิครับพี่อย่า เออ แล้วเราเราเราเราเราอะ อะแล้วเราล่ะเราจำศีลหรือเราทำ อะไรอยู่

นะครับ ครับ ผมก็ต้องจำศีลสิครับ เราให้ความมั่นใจกับครอบครัวเขายังไงบ้างฮะ เอาใจล้วนๆเลยครับ

ครับผมไม่มีอะไรผมพูดเลยนะครับผมเอาใจล้วนๆเลยครับ
แน่นอนว่าความรู้สึกนี้
ผมว่าผู้ชายทุกคนเวลามีลูกต้องวิ้งก่อนครับ
วิ้งว่ามันต้องทำยังไงต่อ
มีท้องแล้วเราต้องไป step ไหน

ว่าถ้าเกิดมาเขาจะเขาจะสมบูรณ์ไหม
เขาจะเป็นอะไรไหมมันคิดตลอดเวลาเลยครับ
แซคตอนนี้ทราบเพศหรือยังคะ อ่า

พูดเลยเป็นพี่ชายครับ เอ่อ ตั้งชื่อ ทำไมถึงตั้งชื่อว่าพารัน

ตอนนี้เบลท้องกี่เดือนแล้วนะคะ ประมาณสี่ห้า

ผื่นกุหลาบ ซึ่งมันจะมีแค่
คนท้องที่เป็น ผมก็มาเป็น เออ

ยักษ์ปากแดงเหรอ ยักษ์ปากแดงเหรอ เคยเจอ

แพ้ท้องแทนเขาเนี่ยครับ แล้วตอนนี้ต้อง ดูแล ตอนนี้ ไลฟ์สไตล์ของเรา

บินไปหาพ่อเชียงใหม่ตอนนี้มันต้องเปลี่ยนไปขนาดไหน
ก็เปลี่ยนไหมมันก็เปลี่ยนในระดับหนึ่งแหละครับ
แต่ว่าลุคเราก็เป็นลุคปกติครับผม

ไลฟ์สไตล์อาจจะต้อง

หยุดไหมฮะ ไม่หยุดครับไปเรื่อยๆครับ อย่างนี้แสดงว่าต้องวางแผนเว้นที่ไว้สักเพื่อหน้าลูก

ว่าช่วงเวลาที่ผมรู้ว่าตัวเองมีลูกเนี่ย
คนแรกที่รู้จำไว้เลยนะครับ คือพี่มิกบรมวุฒิ

และเขาเป็นคนที่ผมเนี่ยแนะนำเอ่อที่ฝากท้องนะครับผมว่าเป็นยังไง
คือคนนี้เขารู้ครับ แต่เขาก็ปิดให้ผมครับ
คือคนในวงการเนี่ยคือที่สนิทจะรู้หมดแล้วนะครับ
แล้วเวลาที่ผมเจอใครที่เขามีลูกเนี่ยผมก็จะถามว่าเวลาเลี้ยงลูกเลี้ยงยังไงครับ
เขาก็รู้อยู่แล้วครับผมก็บอกเขาไปตรงผมไม่ได้ผิด
อืม แท็กนี่คือพาแฟนไปฝากครรภ์อะไรเรียบร้อยหมดแล้ว อือฮึ ผมเรียบร้อยหมดแล้ว

แต่แค่ไม่มีใครถามไม่มีอะไรเฉยๆ

เวลาเราบอกเขาตกใจไหมครับแบบ
เขาไม่ได้ตกใจครับเขายินดีกับเราด้วยซ้ำนะครับ
เพราะอย่าลืมนะครับสามสิบห้าแล้วพี่อายุปูนนี้ควรมีลูกได้แล้ว นะครับ

คุณไม่ต้องมาซุบซิบหรอกครับ
คุณสี่สิบคุณยังไม่มีผัวเลยครับผม ว้ายพี่ตี คุณครับคุณคุณไม่ต้องหน้าแดง ตีไม่มีผัว

ตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม ก็ยังไม่มี

เงียบครับปกติครับ

ยังไงว่าจะอยู่ที่ไหนจะไปอยู่เชียงใหม่ไหมหรือว่าก็คง

เขาก็เตรียมที่ให้เราเรียบร้อยแล้ว
ให้ให้เราแล้วเข้าไปอยู่ครับ

ตั้งแต่รู้ว่าจะจัดงานเนี่ยเขาเตรียมหมดเลยครับ

แล้วก็ประสานงานพระสังฆราชประสานงานนู่น

ที่ทางได้ไม่เป็นไรเข้ามาอยู่กับพ่อกับแม่
เดี๋ยวจะช่วยดูแลดูแลหลานให้

บอกตรงว่าอยู่กรุงเทพเนี่ยผมอยู่คนเดียว
ใช้ชีวิตคนเดียวเขาก็เหมือนเมตตาผม

แค่นั้นพอแล้วครับ
กินข้าวภายในครอบครัว ใช่ภายในครอบครัวครับผม

ผมผมก็จะแต่งตัวปกติธรรมดาครับ
แล้วเรื่องลูกเราจะวางแผนว่ามีสักกี่คนดี

ขอลองเลี้ยงดูว่าว่าว่า

เพราะอย่าลืมนะครับ การเลี้ยงลูกมันไม่เหมือนการเล่นละคร

ซึ่งถ้าเป็นละครพิธีกรเรารู้แล้วว่าต้องทำยังไง

เราก็ต้องต้องดูครับผมว่าอ้อแออ้อแอ
แล้วเราก็ต้องศึกษาการเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เขาอีก

ต้องใช้ผ้าอ้อมยังไงหรือว่าต้องมี
คือตอนนี้มันคิดหมดเลยว่าวันแผนเราต้องซื้ออะไรบ้าง
แต่ว่าคนที่มีลูกมาก่อน

แล้วเดี๋ยวจะรู้ว่ามันต้องซื้ออะไรบ้าง
ก็ฝากดูด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์อะไรนะครับผม
ที่อยู่ตอนนี้นะโปรดส่งมาด้วยครับ

กังวลสิครับ เรากังวลตลอดว่าเราจะเป็นพ่อที่ดีให้เขาได้หรือเปล่า
นะครับ เพราะเราอย่าลืมว่าผมก็ไม่ได้คนดีอะไรมาก
แต่ก็จะกังวลที่แบบจะเลี้ยงลูกให้ดีได้หรือเปล่า
แต่ว่าแน่นอนครับในเมื่อเข้ามาผมก็จะพยายามครับ
แล้วงานในวงการบันเทิงเราต้องทำหนักกว่าเดิม
ถามว่าหนักกว่าเดิมไหมก็ทำปกตินะครับ ก็ทำปกติเลย
ก็ผมก็ทำงานได้ตลอดขนาดแต่งงานผมยังไปถ่ายละ

ผมก็ผมก็ผมก็สดเหมือนกันนะ ตอนตอนที่กลับไปถ่ายละครเพื่อนๆมีในกองแสดงความยินดีไหม
เขายังไม่รู้เลยครับ ขนาดคนในกองยังไม่รู้

ถ้าผมมีผมก็มีไปเลย ผมไม่ต้องป่าวประกาศให้คนรู้ว่าเฮ้ยกูแต่งงาน
ในส่วนของเบลเขาทำอะไรยังไงครับธุรกิจงาน ตอนนี้เขา
คือครอบครัวเขาก็มีธุรกิจของเขาอยู่แล้วนะครับ
เราจะเข้าไปมีส่วนร่วมส่วนช่วยเหลือสร้างครอบครัวด้วยกันยังไงไหมครับ
คือถามว่ามีส่วนร่วมไหมต่างคนก็ต่างทำงานอะไรเนี่ยครับผม

ช่วยกันทำธุรกิจ ร่วมกัน อะไรอย่างงี้หรือเปล่าเป็น ครอบครัวกัน แล้วอย่างงี้ ไม่ไม่อ๋ออ๋อก็คือ ก็คือเขามีธุรกิจอยู่แล้วก็คือ

ผมอย่างเดียวครับ ใช่ครับ อือฮึ อะคำถาม กับพ่อ อืม
ต่อไปครับผม แท็ก ถ้าหลังจากนี้มีสาวๆออกมา ครับ อืมคำถามเดียวกู
อะไรนะครับ อะไรนะครับ สาว

คุณถามอะ ก็ต้องตอบคุณ อะเดี๋ยวก่อนมีลูกแล้วใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวลูกมาดูนะ เดี๋ยวลูกมาดูนะ อะไรนะ ไม่เป็นไรครับ จะได้รู้ว่า
มีป้าป้าแก่ๆ ทุกคนครับ ไม่เป็นไร บอกเลยว่าแสบ

ว่าจะใช้นามสกุลผมหรือว่านามสกุล คุณแม่หรือเปล่า

ต้องไม่ใช้นามสกุลฝั่งภรรยาให้ก็ไม่ติดอะไรใช่ไหม

พี่ครับกรุณารูดซิปด้วยครับผม
มันเล็กมากแล้วจะมองทำไม เราก็มองเอ๊ะของเฮ้ย

ผมว่าเออไม่อยากจะ

เลย ณวันนี้เรามีความสุข
แค่ไหนเพราะว่า ตกใจ

ว่าเออเราอยากจะมีลูกให้พ่อครอบครัว

ให้เขาใช้ชีวิตในสังคมนะฮะ

เราก็ว่าไปตามผิดไปตามถูก
ถ้าวันหนึ่งเขาทำผิดเราก็บอกว่าเขาทำผิด

ครับ โอเคนะครับ
ตอบหมดแล้วยังจะมีคำถามอะไรอีกไหมครับ